ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ช่วงเที่ยงคืนนะครับ
ก็มีเหตุการณ์รถคันหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะ
แล้วก็ไฟลุกท่วมเลยนะฮะ
ปรากฏว่าคนขับเนี่ยถูกไฟคลอกตายนะฮะ ค่ะ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาเมื่อคืนแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เป็นจุดกลับรถถนนพระรามสองหลักกมที่เจ็ดสิบห้าในพื้นที่หมู่ห้า ตำบลแพรกหนามแดงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
นะครับ ก่อนที่จะมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่รถคันนี้จะไฟไหม้ลุกท่วมนะฮะ
อายุสามสิบเอ็ดปี ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้ ไปขโมยปืนของนายพนมศรีกำเนิดเป็นนายกอบตลาดใหญ่
ขโมยปืนของนาย นายพนมนายกอบตลาดใหญ่มาแล้วเอาไปจี้ชิงรถ
คันนี้ฮะแล้วขับหลบหนีมา ก่อนจะมาประสบอุบัติเหตุ นายพนม
บอกว่าเมื่อสักหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนายนัฐกรเป็นเพื่อนของลูกชายนะ
เป็นลูกชายของเพื่อนขอไปเป็นลูกชายของเพื่อน มาหาที่บ้านเพื่อมาของานทำ
หลังจากที่หายไปแปดปีกว่าไม่เคยเจอเลย ก็รู้อยู่ว่านายนัฐกร
เองก็มีพฤติกรรมชอบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็เลยให้เงินไปห้าพันบาท
เพื่อให้ไปหางานทำที่อื่น ช่วงเย็นเมื่อวาน นายนัฐกร วกกลับ
ปิดของที่บ้านเขาจับภาพไว้ได้ นายนัฐกรเนี่ยนะฮะผู้ตายเนี่ยมาที่
บ้านของนายพนมนายกอบตลาดใหญ่ อาศัยจังหวะที่นายพนมไม่อยู่
ส่งลูกชายที่เป็นทหารอยู่ที่นครปฐมไม่มีใครอยู่บ้านเข้าไปในบ้าน
แล้วขโมยปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมกับเก้ามมไปกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้นี่ฮะสองสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมาของานเขาทำ ค่ะ
เขาก็ให้ไปห้าพันบาทเอาไปหาที่อื่นกันแล้วกัน
คือเขาคงไม่อยากยุ่งด้วยเพราะรู้ว่ามีพฤติกรรมกับพวกยาเสพติด
เอาปืนเข้าไปนะครับปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมกับเก้ามม.
นายพนมก็ ให้น้องชายไปแจ้งความไว้เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมานะครับ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดมีหลักฐานชัดเจน จนรู้ว่านายนัฐกรไปกบดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองสมุทรสงคราม ตำรวจก็ตามไป เพื่อไปขอเอาปืนคืนแล้วจะไม่เอาเรื่อง
แต่นายนัฐกรชักปืนสองกระบอกมาขู่ยิงตำรวจกับน้องชายของนายพนม
คือขู่นะยังไม่ได้ยิงแล้วก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปทางตลาดธนวัฒน์
ห่างจากโรงแรมที่ไปกบดานอยู่สักร้อยห้าสิบเมตร เมื่อวานนี้
วิ่งไปเสร็จไปเจอแท็กซี่ใช้ปืนจี้รถแท็กซี่ที่ขับผ่านมา
แต่แท็กซี่เขาไหวตัวทันเขาหนีฮะโดยก่อนจะหนีเขาถอดกุญแจรถเข้าไปด้วย
ก็เลยเอาไปไม่ได้ ใช่ นายนัฐกรไปต่อครับ
จี้รถยนต์อีกคันหนึ่งที่เขาแวะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแถวนั้น
เขาจอดติดเครื่องยนต์ไว้พอดี โอ้โหแล้วก็ขับรถ
มุ่งหน้าไปทางถนนพระรามสองขาล่องทางภาคใต้นะครับ
ไปถึง ใกล้ถึงแยกวังมะนาวตำรวจวิทยุตั้งด่านสกัดจับ
นายนัฐกรก็กลับรถมาทางฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ปรากฏว่าไปพุ่งชน
กลางถนนครับรถก็พลิกหงายท้องไฟลุกไหม้นะครับ
ไฟก็ท่วมเลยนะก็พยายามจะหนีออกมาจากรถแล้ว
แต่หนีไม่ได้ไม่ทันก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ส่วนปืนสองกระบอกที่ถูกไฟไหม้เนี่ยนะ
มันอยู่ในรถด้วยไงกระสุนนี่ก็ลั่นเปรี้ยงปร่างเปรี้ยงปร่างเลยอะ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยดับเพลิงต้องแบบโอ้โหหลบกระสุนกันจ้าละวันเลยอะ ค่ะ
เราไม่อยากเอาเรื่องเออเอาปืนคืนแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันก็มีพฤติกรรมที่ว่าก้าวร้าวแล้วก็ชักปืนมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องการเอาปืนคืนไงน้องชายว่าเออเอาปืนไปคืนเขาไม่ได้จบจบอะไรอย่างเงี้
มันไม่ยอมก็หนีหนีไปแล้วก็ปืนไปจี้
เอาไปจี้รถแท็กซี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้แจ้งความนะ
แท็กซี่กระโดดหนีอะไรอย่างเงี้ย
จนมารถอีกคันหนึ่งรถเก่งซึ่งก็ไปเรื่องตามปืนผมนี่แหละ
มันก็จี้เอารถไป
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับ คุณพ่อของคนที่ถูกจี้ชิงรถไปเมื่อคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไม่เห็นว่ารถสีอะไรไฟไหม้หมดนะครับ
ก็ขับมาจากกลับมาจากไปเที่ยวขากลับก็ไปแวะซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อหน้าตลาดธนวัฒน์
พอออกมาถึงคนร้ายก็เอาปืนจี้ที่ศีรษะแล้วก็เอารถไปขับหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ก็ให้เพื่อนช่วยกันขับตามนะจนไปเจอนู่นแหละรถประสบอุบัติเหตุ
ไฟไหม้ท่วมคันเลยแล้วในรถเขาก็มีทรัพย์สินด้วย
กระเป๋าเงินสร้อยคอทองคำมีไอโฟนรุ่นล่าสุดเลยนะ
คุณเขียนมาสอน ไอโฟนสิบเอ็ดเลยอะ ถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย ค่ะ
พ่อของเจ้าของรถบอกว่าตอนนี้ลูกชายยังตกใจมากเครียดมาก
เพราะว่ารถนี่นะ ยังต้องผ่อนต่ออีกยี่สิบห้างวดนะโอ้โห
นี่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเนี่ย จริงแล้วใครจะรับผิดชอบอะเนาะ
ก็ต้องไปตามที่ญาติของคนตายที่เขาจี้ชิงรถมาอีกอะไม่รู้จะได้หรือเปล่าอะ
มันหนีไปแล้วทีนี้ตำรวจสกัด มันหนีตำรวจรถพลิกฟ่ำ
ระเบิดไฟลุกไอ้คนขับตายคารถเลย ไม่หมดไม่มีไม่ได้ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลยอยู่ดีเราต้องมาถูกจี้
ใช่ไหมฮะแล้วใครจะช่วยเหลือเราได้มั่งใช่ไหมฮะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามทางนักกฎหมายให้นะครับ
เพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เจ้าของรถที่ชื่อคุณทศพลศรีชัยวงศ์นะ
เรื่องค่าเสียหายลักษณะแบบนี้นะครับตำรวจกับนักกฎหมายบอกว่า
ผู้ที่เป็นเหยื่อที่ได้รับความเสียหายจากคดีอาญา
ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน
และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา
กรณีถูกลักทรัพย์ถูกวิ่งราวทรัพย์ถูกกันโชคถูกรีดเอาทรัพย์
ถูกชิงทรัพย์ถูกปล้นทรัพย์พวกนี้อันนี้ไปร้องขอได้
จะได้เท่าไหร่ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูให้นะครับ
หรือถ้าจะฟ้องแพ่งก็ต้องไปเรียกเอาจากทายาทของคนก่อเหตุ
ซึ่งตอนนี้เขาตายไปแล้วก็ต้องไปดูว่าเขามีทรัพย์สิน
มีมรดกอะไรที่จะสามารถ ไปยึดไปอายัดมา
แล้วก็เอามาชดเชยเป็นค่าเสียหายให้ได้หรือไม่อย่างไร
ดูแล้วก็ต้องบอกว่าสวย
จริงไปเราก็เครียดเลยโอ้โหแล้วกว่าจะไปตามมันก็ใช้เวลาไง